คุณผู้ชมคะวันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
จึงได้นำเจ้าหน้าที่ผู้บริหารและบุคลากรได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันค่ะ
สุจริตตามรอยพ่อขอทำดีเพื่อแผ่นดิน
ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นำคณะผู้บริหารบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข
ร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตภายใต้แนวคิด
สุจริตตามรอยพ่อขอทำดีเพื่อแผ่นดิน
เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย เป็นภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อประเทศไทยด้วยนะคะ
เป็นการปลูกฝังแนวคิดแบบ Digital Thinking ให้กับบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งก็คือการแยกเรื่องประโยชน์ส่วนตัวออกจากเรื่องประโยชน์ส่วนรวม
หรือจัดการลดผลประโยชน์ทับซ้อนเพื่อลดปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบให้หมดไป
ทางด้านของรัฐมนตรีท่านก็บอกแบบนี้ค่ะว่าสมัชชาสหประชาชาติเห็นชอบนะคะ
ให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล
ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศ
ได้ร่วมลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านทุจริตปี สองพัน
รัฐบาลไทยให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาการทุจริตเป็นวาระเร่งด่วนและเป็นวาระแห่งชาติ
โดยได้ใช้กลไกประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนค่ะ
รวมทั้งกลไกทางศาสนาการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานการแก้ไขปัญหาการทุจริตที่ยั่งยืน
ร่วมมือกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างเป็นรูปธรรมต่อเนื่อง
ช่วยยกระดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันของประเทศ ซึ่งตอนนี้ไทยอยู่ลำดับที่ สาม ใน เก้า ประเทศอาเซียนค่ะ